คุณผู้ชมที่พักผ่อนน้อยนะคะต้องระมัดระวังสิ่งที่มันจะเกิดเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรค่ะค่ะ
ผู้หญิงคนนึงนะคะเป็นโรคประหลาดค่ะตามมือตามเท้าของเธอเนี่ยจะเป็นสีดำลักษณะเหมือนไหม้
ไปหาหมอตอนแรกเธอไม่ได้มีอาการแบบนี้หรอกแค่ชาปลายมือปลายเท้า
ทีนี้มันลุกลามไปลุกลามมาดำถึงขนาดนี้คุณหมอบอกว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองแล้วล่ะ
และเนี่ยทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมงคุณพ่อคุณพ่อเกษมอายุห้าสิบห้าปีต้องคอยทำแผลให้กับลูกสาวนะคะที่ป่วย
ลูกสาวที่ชื่อคุณจุธามาศค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ
ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าต้นเดือนมกราคมมีอาการชาที่มือไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เขียนหนังสือก็ไม่ได้ก็เลยไปหาคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าตอนแรกนะ ปลายประสาทอักเสบทานวิตามินบีก็รับมา รับยามารับประทานตามปกติ ปลายเดือนมกราคมเดินทางไปสัมมนา
ก่อนจบการศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่ เธอบอกว่าไปถึงเชียงใหม่มันหนาว พอหนาวปุ๊บอาการปวดค่ะ ปวดเข้าไปถึงกระดูกเลยก็เลยกลับไปหาคุณหมออีก คุณหมอก็เลยยาให้ยาแก้ปวดมาทาน
พอกลับมาถึงเชียงรายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด อยู่โรงพยาบาลนานเลยค่ะทีนี้ สี่สิบ วัน คุณหมอไม่ได้วินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคอะไร รักษาตามอาการแล้วให้กลับบ้าน
พอกลับบ้านมือเท้าเริ่มดำเริ่มเน่าปัจจุบันลุกลามค่ะมาที่ลำตัวแล้วบางส่วน ตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่คุณหมอตรวจสุดท้ายแล้วไปเจอว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเกี่ยวกับหลอดเลือด คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเรียนจบปริญญามาหมาดๆคือยังไม่ได้รับปริญญาเลยอะค่ะแต่มาป่วยเป็นโรคประหลาด
ก่อน ตอนนี้ครอบครัวลำบากมาก ก่อนหน้านี้ตัวเองมีรายได้จากการเช่านาปลูกข้าว พอลูกจบมีความหวังค่ะว่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระ เนื่องจากครอบครัวมีอีกสองชีวิตที่ต้องเลี้ยงดูคือปู่กับย่าของน้องนิว ต้องการความช่วยเหลือจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด่วนนะคะ ขณะเดียวกันพระครูสุภัทรปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดสันทรายพอทราบข่าวเดินทางเอาเงินมาบริจาคให้ สองพัน บาทค่ะ ช่วยเหลือค่ารักษา
ให้น้องนิวหายเร็วๆค่ะน้องนิวบอกว่าเอาพระมาเอาเงินมาให้ก็มีกำลังใจมากขึ้นแต่ตอนนี้อยากหายค่ะ